นะมีรถคันหนึ่งเขาเห็นแล้วว่าข้างหน้าเนี่ยกระบะคันหนึ่งขับสายไปสายมา
ค่ะเขาคิดในใจว่าต้องเกิดอะไรขึ้นแน่แน่นะสุดท้ายเป็นยังไงท่านไปดู
นะฮะ แกเป็นอะไรเปล่าแกเมาหรือแกอะไรแกก็ไม่จอดเนาะ
เฮ้ยจอดเถอะ กลัวคนอื่นเขาจะซวยไปด้วยดิ

สุดท้ายก็ชนจนได้ครับ ใช่ค่ะแล้วก็น่ากลัวจริงจริงค่ะ
ก่อนที่จะไปชนอะนะครับแต่ละจังหวะเนี่ยโอ้โห คือไม่ต้องสืบนะฮะ
เมาแล้วขับแน่นอนครับค่ะคนที่เขาขับตามหลังมาเขาก็พยายามลุ้นนะ
พยายามว่าโอ้โหอย่าเป็นไรเลยอย่าอย่าเกิดอะไรขึ้นเลย ผ่านไปหลายช่วงหลายตอน ค่ะ
สุดท้ายก็ไปชนจนได้นะฮะเพราะว่าคลิปต่างๆเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ที่เห็นนี่ชัดเจนเลยฮะว่ากระบะคันนี้เป็นยังไงนะครับ
จังหวัดชายภูมินะครับเป็นถนนสายเชื่อมต่อกันนะครับ
สิบเอ็ด ตุลาคมประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
รถที่ถูกชนเข้าไปเนี่ยเขาหลบไม่ทันจริงเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูอีกมุมหนึ่งนะฮะนี่เป็นมุมที่กล้องหน้ารถคันนี้ถ่ายได้นะครับ
นี่เป็นอีกคลิปหนึ่งฮะ จังหวะนี้นะครับ
กระบะพุ่งมาเนี่ยฮะคันนี้เขาหลบทัน
ที่ท่านเห็นในคลิปที่ว่ามีรถหลบทันก่อนคันหนึ่งคือคันนี้กล้องหน้ารถคันนี้
และจากกล้องหน้ารถคันนี้จะเห็นด้านหลังรถรถคันเดียวกันนะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของรถเก๋งสีแดงนะครับที่ถูกชนเข้าไปนะครับ
เขามากันสี่คนนะฮะคนที่นั่งข้างคนขับเนี่ยตรงเบาะหน้าข้างคนขับเนี่ยบาดเจ็บนะครับ
ด้านหน้าฝั่งซ้ายพังทั้งแถบฮะ
เขาก็คือมุ่งหน้ามาหาหนูฝั่งเลน เลนซ้ายของเราเลยค่ะ
แล้วหนูก็เลยหักออกไปทางขวาค่ะก็คือเหยียบเบรกแล้วแล้วก็หักออก
เพราะว่ามันเผื่อมันจะได้สวนกันมันจะได้ไม่เป็นไรมากใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้ก็ค่ะเขาก็หักกลับมามันก็เลยชนนะคะ
ตอนนั้นเราเห็นว่าเขาเมาหรืออะไรไหมตอนตอนที่เขาลงจากรถมา
ค่ะก็คือเขาลงมาเขาก็ไม่พูดอะไรอะค่ะพี่
เขาก็ทำหน้างงงอะค่ะแต่ไม่ได้พูดอะไรก็อยู่ดีก็พอลงมาก็เดินไปขึ้นรถแล้วก็ไปสตาร์ทรถอะค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้พี่คนที่ถ่ายคลิปวีดีโอค่ะคือเขาก็บอกให้ไป เอากุญแจของเขามาค่ะ
เพราะว่าแบบกลัวเขาหนีหรือเขา
คนขับรถกระบะที่สายไปสายมาแล้วก็ไปชนชาวบ้านจนได้นะฮะ
ส่วนนี้คือรถเก๋งสีแดงฮะ ที่น้องเขาขับมาด้วยกันนะนะ ค่ะ
ฝั่งซ้ายก็พังนะฮะคนนั่งข้างคนขับก็บาดเจ็บนะครับ
ส่วนกระบะคันนี้ฮะ กระบะนิสสันสีบรอนเงินคันนี้นะครับ
คนขับคือนายวิรสักภูเดชอายุสี่สิบสี่ปีฝั่งนี้ก็พังนะฮะ
เสียหายเพราะไปชนกับรถเก่งที่กลางถนนนะครับ
ทางตำรวจสพจตุรัสบอกว่าคุมตัวคนขับรถกระบะไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายแล้วนะครับ ค่ะ
ก็มีอยู่ทั้งหมดสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกินไปเยอะเลยนะฮะจากห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยสี่โมงกว่าครับ
เมาแต่หัววัน